ติดตามข่าวกันต่อกับชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์นะครับช่วงนี้จะพาคุณผู้ชมไปที่เชียงใหม่
มาร่วมกันซ้อมใหญ่ในการฟ้อนเล็บนะครับเป็นการถวายปฐมกษัตริย์
ผู้ก่อตั้งเชียงใหม่ครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีครับ
นี่คือภาพความสวยงามของการซ้อมใหญ่ฟ้อนเล็บสมโพธิหกสิบรอบนักศัตริย์เจ็ดร้อยยี่สิบปีเมืองเชียงใหม่
โดยมีผู้ร่วมฟ้อน เจ็ดร้อยยี่สิบ คนประกอบไปด้วย เจ้านายฝ่ายเหนือ ผู้แทนส่วนราชการระดับต่างๆ
แล้วก็ผู้แทนชุมชนบริเวณลานพระราชานุสวรีสามกษัตริย์กลางเมืองเชียงใหม่ครับ
โดยช่างฟ้อนทุกคนเนี่ยจะแต่งชุดพื้นเมืองห่มสบายอย่างที่เห็นนะครับกล้าวผมประดับดอกเอื้องพึ่ง
แล้วก็สวมรองเท้าแตะหรือว่ารองเท้าคัชชูสีดำสวยงามตามแบบแม่หญิงล้านนา
นะครับ ซึ่งจังหวัดเชียงใหม่เองก็จัดกิจกรรมวันฉลองสมโภชเจ็ดร้อยยี่สิบ ปีเชียงใหม่ ไว้ สาม วันก็คือวัน
ที่สิบเมษายนช่วงเช้าเนี่ยจะมีการทำบุญตักบาทพระสงฆ์เจ็ดร้อยยี่สิบรูปพร้อมการแสดงศิลปะวัฒนธรรม
ส่วนวันที่ สิบเอ็ด เมษายนก็จะมีกิจกรรมฟ้อนเล็บสมโภช หกสิบ รอบนักษัตริย์ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีเมืองเชียงใหม่ครับ
ส่วนวันที่ สิบสอง เมษายน ก็เป็นวันที่เมืองเชียงใหม่มีอายุครบรอบ เจ็ดร้อยยี่สิบ ปีเต็ม
ก็จะมีกิจกรรมไหว้พระสักการะพระบรมราชานุสาวรีสามกษัตริย์ตั้งแต่เช้า
จากนั้นก็จะมีการแข่งขันกรองตึงโหนกนะฮะซึ่งเป็นกรองที่มีขนาดใหญ่ที่สุด
แล้วก็เป็นการแสดงศิลปะวัฒนธรรมต่างจนไปถึงช่วงค่ำเลยครับ
สำหรับการฟ้อนเล็บครั้งยิ่งใหญ่ครั้งนี้นับเป็นการเฉลิมฉลองความรุ่งเรืองของเมืองเชียงใหม่
แล้วก็รำลึกถึงพระมหากษัตริย์ผู้ร่วมก่อตั้งเมืองเชียงใหม่
จากนี้ยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม
แล้วก็เป็นการพัฒนาเมืองเชียงใหม่สู่การเป็นเมืองมรดกโลกอีกด้วยครับ